ออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตก่อนนะครับ ค่ะ เดี๋ยวนิ่มขอไปให้การกับพี่พี่
ตำรวจค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่กังวลอะไรค่ะ เพราะสิ่งที่นี่

ตนา ทุจริตหรือว่าหลอกลวง
ไทยแน่นอนค่ะ ได้
ค่ะมีนี่มีหลักฐาน
ค่ะ แล้วทำยังไงถึงได้เงินเยอะขนาดนั้นอะ ขอโทษด้วยนะคะ

ใช่ไหมเราได้ยินได้ไหมลักษณะ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พร้อมไหมครับ
ไม่มีเจตนา

มีเวลาถ้าเราไม่ให้การคุณโดยความทรัพย์
จะได้ไม่เสียเวลา

ให้การตำรวจต้องถามอยู่ รอให้การ

ให้การตามข้อเท็จจริงนะครับ
ใช้ได้หมดเนาะ ค่ะ
อะไร นะครับ

ไม่ตามความทรัพย์ที่กินก่อนเนอะ